คุณผู้ชมพาไปที่จันทบุรีค่ะมีชาวบ้านไปพบศพผู้ชายคนนึง
เสียชีวิตอยู่ในแปลงปลูกผักแล้วก็มีป้ายไวนิวคือห่อเอาไว้อยู่
คาดว่าเสียชีวิตมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นฆาตกรรมอำพรางอะไรหรือเปล่า
อ่าบ่ายสองเมื่อวานค่ะตำรวจสพแก่งหางแมวที่จันทบุรี
ได้รับแจ้งว่าพบศพ ศพอยู่ที่หน้าอ่างเก็บน้ำในพื้นที่หมู่สี่
อำเภอแก่งหางแมวนะคะเป็นพื้นที่โครงการชลประทาน
ทางกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
ชุดแก่งหางแมวก็ไปตรวจสอบมันจะมีป้ายไวนิวอะค่ะ
มีข้อความระบุเป็นของธนาคารแห่งหนึ่งนะคะห่อศพอยู่
ไม่เกี่ยวกับธนาคารเขาหรอกแต่มาห่อศพอยู่แบบนี้ได้ยังไง
อืมศพคือเปื่อยแล้วด้วย ผิวหนังเนี่ยแห้งติดกระดูก
น่าจะเสียชีวิตเป็นเดือนนะคะ เป็นศพผู้ชาย ครับ
เสื้อผ้าก็คือใส่เสื้อเชิดแขนยาวกางเกงยีนขายาว
รองเท้าหุ้มส้นสีแดงดำคาดขาว นี่นะคะสภาพศพ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดที่พบศพเป็นแปลงปลูกผักเนื้อที่ประมาณสัก สามถึงห้า ไร่ได้
ศพเนี่ยค่ะคือไม่ได้ถูกฝังลงไปนะคะ
ไม่มีร่องรอยการขุดดินอะไรด้วยแถวแถวนั้นไม่มีบ้านคนด้วย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคือก่อนหน้านี้เขาลือกันครับ
ว่ามีคนถูกซ้อมตรงนี้ และลูกชายของคนที่หายไปมาตามหาพ่อ
หลังหายไปเป็นเดือนชื่ออานัทคนทาอายุสี่สิบสามปีหรือในกล่องค่ะ
นายกล่อง อืมอายุประมาณเท่าไหร่ครับ ค่ะ สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าเนอะ ครับเขาทำอาชีพอะไรอยู่อะครับ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือเราเราสงสัยเฉยๆว่าเป็นคนนี้
จ้าใช่สงสัยเฉยว่าเป็นคนนี้พ่อเขาก็ว่าเป็นคนนี้ อ๋อ ของลูกเขาจ้า
พ่อเขาไหม เขา เคยได้ยินว่ามีคนตีกันอยู่แถวนี้ครับ
ครับถามแค่นี้ถามแค่นี้ครับเคยได้ยินว่ามีคนตีกันน่ะเหรอ?
ครับ อ๋อแสดงว่าเขาอาจจะมีเรื่องกันนะเนอะเราก็ไม่รู้
พ่อเพื่อนชื่ออะไรครับ ที่หายไป ชื่อกล่องเนาะ กล้อง ชื่อกล่องครับ
หายหายไปตั้งแต่ปีใหม่ครับ ทีนี้ค่ะคุณระวีการก็ไปถามเจ้าของรถไถ
ซึ่งก็คือคนที่พบศพเป็นคนแรกเขาเล่าให้ฟังว่ากำลังขับรถไถปรับหน้าดิน
เตรียมปลูกพืชไร่ขับวนเป็นวงกลมสามรอบครับ
เห็นแผ่นไวนิวมันแปลกไถยังไงมันก็ไม่ขยับก็เลยลงจากรถไปเปิดดู
เห็นรองเท้าเห็นกระโหลกศีรษะมนุษย์ก่อนเลยก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
คือเขาไม่ได้กลัวศพนะคะแต่ว่าก็เพิ่งเคยเห็นศพเป็นครั้งแรกนี่แหละ
แต่ไม่ได้กลัวอะไรแค่ตกใจว่าศพมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
แล้วก็ที่ผ่านมาเขาก็ลือกันไงว่าพื้นที่ตรงนี้ชอบมีคนเอาศพมาทิ้ง

ลือกันชาวบ้านเรียกว่าเนินสามศพ

ญาติของในกล่องออกมายืนยันว่าสงสัยในกล่องที่หายตัวไปเป็นเดือนแน่เลย

อาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือในกล่อง

ไถแล้วมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็เลยลงไปดู

ไปเปิดผ้าดูเห็นว่าเป็นหัวกระโหลก

คือผ้าที่ถูกปิดเนี่ยเป็นผ้าใบ

ม้วนเลยเหรอคะ?
น่าจะห่ออยู่มั้งก็พอนั่นปุ๊บแล้วก็ตำรวจก็ไม่ได้เข้าไปดูเลย
ไม่ได้เอกใจหรอกนึกว่าเป็นผ้ากันแดด

ลักษณะเหมือนจะเสียชีวิตมานานหรือยัง

มีกลิ่นไหมก็มีแหละแต่มันมีหมาเน่าอยู่ใกล้ด้วยไง

ก็ตรวจสอบประวัติคนหายในพื้นที่นะคะ
รู้ว่ามีคนหายออกไปจากหมู่บ้าน
ติดต่อญาติค่ะแล้วก็ให้มายืนยันว่า
ศพนี้คือคนในครอบครัวที่หายไปหรือเปล่าครับ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับนางอุดมสิริพิทักษ์อายุหกสิบเจ็ดเป็นแม่ของในกล่อง
แม่มั่นใจว่านี่คือศพลูกชายแม่นี่คือศพของในกล่องแน่ค่ะ
แม่จำเสื้อผ้าได้จำรองเท้าได้

แม่บอกในกล่องลูกแม่เนี่ยหายไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
รู้จากเพื่อนลูกแค่ว่าคืนนั้นลูกไปนั่งดื่ม

รถจักรยานยนต์เพื่อนออกมาซื้อเบียร์เพิ่มแล้วหายไปเลย
หายไปเลยตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาพบศพ
แม่ก็บอกว่าช่วงสัปดาห์แรกไม่ได้รู้สึกเอกใจอะไรนะที่ลูกหาย
คิดว่าคงไปอยู่กับเพื่อนไปมั่วสุมไปเมาเสพยาอะไรหรือเปล่า

พ้นโทษออกมาจากเรือนจำคดียาเสพติดนี่แหละเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว
ก็เคยมีแฟนแต่ก็เลิกกันไป
ลูกชายก็เสพยาหนักขึ้นหลังจากเลิกกับแฟน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเปล่าที่ทำให้ลูกถูกฆ่า
เพราะว่าลูกก็เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไร
ก็อยากให้ตำรวจตามหาตัวคนที่ฆ่าลูกค่ะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปตายก็เลยไม่ค่อยได้คิดว่าเขาโดนอะไรแล้วนี่ก็ยังไม่รู้ก็ต้องโดนทำร้าย
ใครไม่รู้แบบไหนทำแบบไหนตายลักษณะแบบเนี้ย แม่ก็ไม่รู้ ต้องเป็นก็ไม่งั้นไม่หอไม่พันอะไรมาทิ้งกันนะไม่ละล้านใครก็นิสัยดีแต่เป็นคนติดยา เออคิดคิดทุกวัน คิดแบงค์ขึงตายถ้ามีชีวิตอยู่แบอืม คิดว่าเป็นฆาตกรรมไหมแม่ คือคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่ งค์ขึงไว้
แต่แปลกใจอย่างว่าทำไมเขาไม่โทรหาเขามีลูก
ไม่ไม่โทรหาแม่มันจะกิ้งเดียวก็ยังดี

มันก็โกรธแต่ไม่รู้จะทำไง
ที่ไม่ให้ไปสัมภาษณ์ที่บ้านสงสารเด็ก

แล้วเอ่อ แม่คิดว่าเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องยาเสพติด
รู้อะไรแน่แม่ไม่รู้อะไรเลย
ตัวมันไม่สนใจมันไม่คิดมันจะตายไม่เคยสนใจมัน
เจอก็ด่าเจอก็
ว่าก็บ่นอย่างเดียวมันก็ไม่อยาก
มาเจอหน้าแล้วเจอหน้าก็ด่า
คือทีมข่าวของเราคุยกับเพื่อนของในกล่องด้วยนะคะ
เป็นเพื่อนในวงเล่าเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
ก็ยืนยันว่ารถจักรยานยนต์ที่ในกล่องขี่ออกไปซื้อเบียร์เป็นรถของเขา
ระหว่างดื่มเบียร์กันในกล่องก็พูดถึงปัญหาที่ทะเลาะกับอดีตแฟน
ลักษณะเหมือนตัดเพาะว่าแฟนไม่รักเขาและทิ้งเขาไปมีคนอื่น
เล่าแค่เรื่องนี้นะคะเล่าแค่เรื่องแฟนเรื่องอื่นได้เล่าให้ฟัง
ก่อนหน้านี้ในกล่องเคยมาขอยืมรถขี่ไปตามหาอดีตแฟนอยู่บ่อยแต่ก็เอามาคืนทุกครั้ง
ตอนนี้เขาก็เดือดร้อนมากเลยเพราะว่าต้องผ่อนรถ
โพสต์ภาพรถที่หายในเฟซบุ๊กเมื่อสิบหกมกราคมที่ผ่านมา
อยากให้ตำรวจตามหารถของเขาให้ด้วยตอนนี้เจอแต่ศพที่คาดว่าเป็นในกล่อง ครับ
แต่ไม่เจอรถเขาไงคะที่ในกล่องขี่ไปวันหายตัว
เพื่อนคนนี้บอกว่าเห็นสภาพศพก็ยืนยันว่าในกล่องนั่นแหละ
ชุดที่ใส่คือชุดเดียวกันเลยที่ในกล่องใส่ก่อนหายตัวไป
แล้วจำได้นะว่าตอนที่ในกล่องหายตัวไปอดีตแฟนสาวก็มาตามหานะ
มาช่วยกันตามหาแล้วก็บอกว่าในกล่องติดหนี้นอกระบบอยู่ด้วย
มีเจ้าหนี้มาทวงอยู่สองสามรอบ เพื่อนๆยืนยันว่าเพื่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับในกล่องนะ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือเป็นปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบ
เพราะเห็นว่ามีเจ้าหนี้มาตามตัวหรือไม่ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของยาเสพติดอะไรหรือเปล่า

อืม น่าจะใช่ใช่ไหมพี่ ครับผม

เมียเก่าก็เคยบอกว่า เขาเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบอยู่

หมายความว่ายังไงคะเป็นเปลี่ยนคนละคน

จากคนที่ไม่เคยเกเลไม่เคยอะไรก็เป็นแบบนี้ครับ
ทีมข่าวถามไปที่อดีตแฟนของในกล่องนะคะ
เธอก็ยืนยันว่าศพนี้คือในกล่องจริง
จำได้เหมือนกันเสื้อผ้ารองเท้ามันใช่เลย
ส่วนเรื่องหนี้สินยอมรับว่าในกล่องเคยเล่าให้ฟังว่า
หนี้นอกระบบประมาณหมื่นสองหมื่นเนี่ยค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับสาเหตุการเสียชีวิตหรือเปล่า
ยืนยันว่าที่เลิกลากันไปมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ
ที่จะเป็นเหตุให้ในกล่องไปเสียชีวิตหรืออะไร
ซึ่งทางคดีเนี่ยนะคะผู้กำกับสพเมืองจันทบุรี
เขาก็พยายามที่จะหาเบาะแสนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้
จะมีการประสานทางชุดสืบสวนภาคสองลงพื้นที่คดีนี้เพิ่มเติมนะคะ
ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางหรืออย่างไร
เพราะว่ายังไม่รู้สาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตเป็นเดือนแล้วด้วย
แต่อย่างน้อยก็ยังพอรู้ได้บ้างว่าเป็นใครนะฮะ